แต่ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรียกได้ว่าเป็นช่วงแห่งการท่องเที่ยวก็แล้วกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
รวมไปถึงบางจังหวัดเนี่ยอุณหภูมิก็ลดลงด้วยใช่ไหมคะ
ทำให้น่าท่องเที่ยวมากวันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
พาคุณผู้ชมไปสัมผัสอากาศหนาวที่จังหวัดเชียงใหม่
นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเดินทางขึ้นไปอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังไป
ไปชมจุดชมวิวมุมนี้ไปชมทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้ากันด้วย
คุณดูแสงเหลืองทองของพระอาทิตย์เห็นไหมบรรยากาศดีมาก
สวยมากค่ะเนี่ยค่ะบรรยากาศยามเช้าที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง
ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่มีบรรดานักท่องเที่ยวขึ้นมาเพื่อเที่ยวชม
แล้วมาดูทะเลหมอกดูพระอาทิตยามเช้าบริเวณตรงนี้ก็คือจุดชมวิวดอย วิวกิ่วลม
จุดชมวิวดอยวิวกิวลมนะจ๊ะบางวันเนี่ยเขาบอกว่าอุณหภูมิบนอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง
ลดลงเหลือเพียงสิบสี่องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง
เรียกได้ว่าคุณขึ้นไปตรงนี้คุณได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นแบบฟินสุดแน่นอน

หนาวจริงคุณดูต้องหอบผ้าห่มออกมาด้วยเนี่ยค่ะนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นระหว่างในพื้นที่เก้ากับตำบลสองจังหวัด
ของทั้งจังหวัดแม่ห้องศรแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่
เพราะฉะนั้นคุณขึ้นไปจุดชมวิวตรงนี้คุณจะมองเห็นมุมแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ
ทางด้านนายบัญชารามสิริหัวหน้าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะ
เขาบอกว่าหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ทางอุทยานเองก็มีมาตรการในการดูแลแล้วก็ป้องกันเคร่งครัดมาก

มีทั้งการฉีดพ่นน้ำยาทั่วบริเวณที่พักอาคาร

เขาก็ฉีดน้ำยาทำความสะอาดอย่างดีเลยนะคะ
แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิของนักท่องเที่ยว
ที่จะเดินทางไปเที่ยวที่อุทยานด้วย
ก็คือคุณมาถึงคุณต้องตรวจก่อนว่า

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนไปตรวจสุขภาพก่อนด้วยนะ
เพราะเขาอยากจะเตรียมความพร้อมในการดูแลรองรับต้อนรับนักท่องเที่ยว
ในช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่า

แต่ใครที่จะไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติ
ห้วยน้ำดังที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ถึงสามมกราคมสองพันห้าร้อย

บ้านพักเต็มแล้วจ้า
เพราะว่าเขาวางแผนการเดินทางกันแล้วไงคุณ
ถ้าใครที่คิดจะไปตอนนี้บ้านพักเต็มแล้วแต่
ถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากจะไปท่องเที่ยวจริง

ลานกลางเต็นต์ยังพอมีที่ว่างอยู่
ใครสนใจอยากจะไปกางเต็นต์นะคะก็
เขาบอกตรงนี้รองรับนักท่องเที่ยวได้วันละประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบคนเลยนะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นลานกลางเต็นต์โป่งเดือดนะคะ
อันนี้รองรับนักท่องเที่ยวได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบคน
มีสองจุดลานกลางเต็นต์เอื้องเงินรองรับนักท่องเที่ยวเจ็ดร้อยห้าสิบคน
แล้วก็ลานกลางเต็นต์โป่งเดือดอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ยังไงบอกเลยว่าถ้าใครสนใจจะไปจริงนะ
ศึกษาหาข้อมูลกันก่อนละกันคุณผู้ชม
และสิ่งสำคัญที่สุดต้องดูแลตัวเอง
และปฏิบัติตามกฎกติกาด้วยนะคะ
ลานกลางเต็นต์จริงเขาก็ไม่ได้มีอะไรมาก
ถ้าคุณเตรียมเต็นต์ไปเองคุณอาจจะเสียค่าเช่าที่ประมาณห้าสิบบาท

แต่เรื่องของความสะอาดอะไรต่างเราต้องช่วยกันดูแลด้วยนะ
ก็ไม่ได้บอกให้ไปตอนนี้หรอกยังไงก็มัก

อยากจะไปหลังปีใหม่ก็ยังได้อยู่
ยังหนาวไปถึงมกรากุมภาได้อยู่เหมือนกัน